ไปที่อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุ๋ยที่จังหวัดเชียงใหม่

เดี๋ยวนักท่องเที่ยวต้องโดนทำร้ายบ้างใช่ไหม
ต้องโดนปล้นบ้างต้องมีอะไรไม่ดีกับนักท่องเที่ยวบ้าง
คราวนี้นักท่องเที่ยวทำซะเองนะคะ
เอาของแข็งไปทุบหัวนักศึกษาที่เขาไปเที่ยว

เป็นฝรั่งนะคุณดูแผลที่หัวเขาดิ

แล้วดูคนนี้โอ้โหหัวล้างข้างแตกหลายแผลนะ
นี่คือนายธีรพัฒน์แสนอินนะคะ
นักศึกษาชั้นปีสี่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่

ต้องมาแจ้งความกับพนักงานสอบสวน
สพภูพิงราชนิเวศเมืองเชียงใหม่
ในสภาพหัวแตกผ้าพันแผลแปะอยู่เต็มหัวไปหมดเลยค่ะ
เขาบอกว่าบ่ายสามโมงครึ่งของวันที่สิบสองกุมภาพันธ์เนี่ย
ตัวเขาขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไปท่องเที่ยว
แล้วก็ถ่ายภาพบนดอยสุเทพปุ๋ยคนเดียว

ทีนี้จังหวะที่เขากำลังตั้งกล้องถ่ายรูป
บนเส้นทางศึกษาธรรมชาติ
อยู่เขารู้สึกถึงของแข็งกระแทกเข้าที่หัวเขาอย่างแรงหลายครั้ง

พอตั้งสติหันกลับไปมองได้

ไว้ผมทรงสกินเฮดสวมชุดออกกำลังกาย
กำลังใช้ท่อนไม้ทุบตีหัวเขาอย่างบ้าคลั่งอะคุณ

คุณลองนึกภาพสิคุณหันไปแล้วเห็นฝรั่งตัวใหญ่คนนึง
เอาท่อนไม้ฟาดใส่หัวคุณไม่หยุดเลยอะ

ธีรพัฒน์บอกว่าพอตั้งสติได้ปุ๊บนะวิ่งก่อนเลย
วิ่งหนีไปหลบในพงหญ้าข้างทางในสภาพเลือดท่วมแบบนี้
เขาบอกว่าคือต้องหลบอยู่อย่างเงียบ

เพราะเขาคิดว่าเดี๋ยวฝรั่งจะตามมาฆ่าแน่นอน
ก็เขาไม่รู้ไงว่าฝรั่งคนนี้มีจุดประสงค์อะไร
แต่ตีขนาดนั้นตีเอาตายค่ะ
แล้วเขาถ่ายรูปนี้ไว้เพราะอะไรรู้ไหมคุณ
ถ่ายรูปแล้วเขาก็ส่งไลน์ไปให้เพื่อน
ส่งไลน์ไปให้เพื่อนบอกอยู่ตรงนี้นะมาช่วยหน่อย
เงียบที่สุดแต่ส่งข้อความส่งรูปไปให้ดู

เพราะว่าอย่างที่บอกตรงนั้นมันจุดท่องเที่ยวไง
เขาก็เลยรีบออกมาขอความช่วยเหลือค่ะ
ก็ได้รับการประถมพยาบาลเบื้องต้น

เขาก็บอกเลยนะว่าผมไม่รู้จักฝรั่ง
ผมไม่รู้จักเลยไม่เคยกระทบกระทั่งอะไรด้วย
แต่ผมคิดว่าเขาน่าจะหวังทรัพย์สินของผม
เพราะพอวิ่งหนีออกมาพลเมืองดีช่วยแล้วกลับไป
ปรากฏว่าไอ้กล้องถ่ายรูปที่ตั้งใจจะตั้งไว้ถ่ายเส้นทางศึกษาธรรมชาติ
และกระเป๋าสตางค์ของเขาไม่อยู่แล้ว
คือเขาตีจนแบบเรามองอะไรไม่เห็นแล้วอะ
เราก็เห็นลางอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตีจนเลือดเราอาบอย่างเงี้ย
เราก็พยายามปัดป้องอะไรแต่มันก็ไม่สำเร็จ
แล้วก็พยายามหลุด ทำให้ตอนเราหลุดจากเขาออกมาแล้วก็วิ่งหนี
ผมก็วิ่งหนีแบบวิ่งล้มลุกคุกคานชนต้นไม้อะไรก็
วิ่งเข้าไปในป่าไปหลบแบบผมก็กลัวเขาตามมาเนาะ
ตอนนี้พนักงานสอบสวนก็สอบปากคำนายธีรพัฒน์นี้แล้วนะคะ
แล้วก็ประสานขอภาพกล้องวงจรปิดจากเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุ๋ยแล้ว
เชื่อว่าต้องติดภาพคนร้ายแน่ๆต้องมี แน่ๆแล้ว เดี๋ยวจะเอาตัวมาดำเนินคดีให้ได้ อืมครับ
ตอนแรกเขาก็บอกนะเขาไม่คิดว่าเขาจะรอดด้วยซ้ำ
โอ้โหลองนึกสภาพท่อนไม้แล้วฟาดฟาดฟาด
เป็นเราเราก็ไม่รู้จะมีสติได้เท่าเขาไหมค่ะ